มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะมีอาจารย์โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
ในจังหวัดนครราชศรีมาเป็นอาจารย์ผู้หญิง
ไปแจ้งความกับตำรวจว่าตากชุดชั้นในเอาไว้
มันหายไปเป็นสิบสิบตัวเลย หายไปไหน
แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้
แล้วมันเห็นผู้ชายคนนี้ดูสิ เห็นหน้าชัดเลย
แล้วหมาก็เห่านะ ก็มาเลือกเลือกเลือกชุดชั้นในกางเกงใน
ขโมยไปอย่างเงี้ยค่ะ จากภาพนี้สุดท้ายหนีไม่รอดนะคะ
ตำรวจจับได้นะคะผู้ชายคนที่ก่อเหตุอายุยี่สิบสี่
แล้วก็รับสารภาพว่าทำมาหลายครั้งแล้วอะค่ะแต่ว่าครั้งนี้ที่ถูกจับได้
เพราะว่ากล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ชัดเจนนะคะ
ผู้เสียหายเป็นอาจารย์ผู้หญิงอายุยี่สิบแปดปีอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมาอาจารย์ผู้หญิงคนนี้ไปแจ้งความกับตำรวจสพปักทงชัย
ให้ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมา
อาจารย์หญิงผู้เสียหายเขาบอกว่าคนร้ายบุกเข้าไปขโมยกางเกงชั้นในตากเอาไว้บริเวณที่จอดรถของบ้านพัก
หายไปเป็นสิบตัวเลยค่ะตำรวจก็ออกตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุสอบถามพยานแวดล้อมแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
คือกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะอาจารย์ผู้หญิงคนนี้เขาติดเอาไว้นะคะ
แล้วก็มันดีจริงนะคะกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเห็นชัดค่ะมันเห็นชัดเจนว่าคนร้ายเป็นใครทำอะไรบ้างอะค่ะ
เห็นพฤติกรรมชัดเลยนะ มันเห็นชัดถึงขั้นที่ว่าคนร้ายเนี่ยนะมันมีรอยสักอะ
ที่ขาที่แขนแล้วก็ระเบิดหูสองข้างระเบิดหูคือเจาะหูแบบรูใหญ่อะค่ะ
ตัดผมรองทรงสั้นคือมันเห็นหมดเลยอะจากกล้องวงจรปิด
กล้องน่าจะเป็นลักษณะคือ เอช ดี ไหมคะ แล้วก็พอมันเห็นละเอียดแบบเนี้ย
มันตามไม่ยากค่ะสุดท้ายเมื่อวานนี้มีคนแจ้งว่าเจอบุคคลต้องสงสัยนะคะ
คล้ายกับคนในกล้องวงจรปิดไปนั่งอยู่ริมถนน
เรียบคลองส่งน้ำชลประธานหมู่สามบ้านน้อยตำบลงิ้ว
เจ้าหน้าที่ก็ออกไปตรวจสอบก็เจอตัวผู้ชายคนนี้นะคะ
ชื่อว่านายชูเกียรติค่ะอายุยี่สิบสี่ปี
ยอมรับสารภาพว่าไปขโมยกางเกงชั้นในที่เจ้าของตากเอาไว้ในบ้านพักครูโรงเรียนนี้หลายครั้งแล้ว
ไปครั้งหนึ่งก็ได้มาหลายตัวครั้งล่าสุดที่ไปก่อเหตุก็คือสิบสองมีนาคม
ครั้งล่าสุดนี้ได้ไป แปดถึงสิบ ตัวแล้วก็หลบหนีค่ะ จากนั้นนะคะตำรวจก็ไปตรวจยึดของกลางค่ะ
ก็คือกางเกงชั้นในนะคะเขาเอาไปทิ้งนะคะที่ถังขยะ
บริเวณหน้าเทศบาลเมืองก็ทางผู้เสียหายเขาก็เลยไปตรวจดู
ยืนยันว่าอ๋อกางเกงชั้นในของดิฉันค่ะ
ก็เลยรู้ว่าเนี่ยไอ้ตาคนนี้ไปก่อเหตุจริงนะคะ
แต่ว่าแม่ของคนก่อเหตุเนี่ยนะแม่ของนายชูเกียจผู้ต้องหาบอกกับตำรวจทั้งน้ำตาเลยนะ
บอกว่าลูกชายเป็นคนค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกับเป็นคนเก็บกฎ
ไม่ค่อยพูดค่อยจาถามอะไรก็ไม่บอกแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมาก่อเหตุขโมยกางเกงในเนี่ยค่ะ
แม่บอกว่าเดี๋ยวจะยื่นประกันตัวแล้วเอาลูกชายไปรักษานะคะ
คือแม่เชื่อว่าลูกชายน่าจะมี

ทางจิตทางประสาทเป็นคนเก็บกฎไม่ค่อยพูดค่อยจาอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นพฤติการที่ก่อเหตุเนี่ยก็ต้องถูกแจ้งข้อหานะคะ
แจ้งข้อหาบุกรุกลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืน
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ